ยังไม่จบเปิดศึกกันใหม่แล้วค่ะ
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดระหว่าง
ทนายตั้มกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ

เอาล่ะเรื่องราวเป็นมายังไงเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟัง

เป็นภาพที่ปรากฏขึ้นในวันนี้
ทนายตั้มนำผู้เสียหาย
เดินทางไปร้องที่กองปราบค่ะ
ไปแจ้งความเอาผิดกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
พร้อมกับเอาผิดกับอีกหนึ่งท่านนะคะ

เป็นถึงรองผู้กำกับเลยนะคะ

ร่วมกันปลอมแปลงเอกสารทางราชการ
เพื่อที่จะเอาผิดกับคนอีกคนหนึ่ง
ก็เลยทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ
วันนี้ค่ะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ก็คือทนายตั้มนำนายเศรษฐเดชสุภา
ที่ถูกนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
คือให้พันธุ์ตำรวจโทเรืองยศเกษรบัว
เป็นรองผู้กำกับสืบสวนสพบังปะอิน
ค้นข้อมูลทะเบียนราชของภรรยานายเศรษฐะ
เพื่อนำไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์

วันนี้ทนายตั้มนำนายเศรษฐะไปร้องที่กองปราบค่ะ
บอกว่าต้องการให้ดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะ

ก็คือในข้อหาร่วมกันปลอมแปลงเอกสารทางราชการ
ร่วมกันทำลายพยานหลักฐาน
ร่วมกันทำพยานหลักฐานเท็จขออภัยค่ะ

บอกว่าหลังจากที่ภรรยาของนายเศรษฐา
ไปแจ้งความไว้ที่สพบังปะอิน
ไปแจ้งความเอาผิดกับนายอัจฉริยะ
ก็คือตั้งแต่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ว่าถูกรองผู้กำกับนายหนึ่งเนี่ยนะคะ
เข้าไปคัดทะเบียนราชของภรรยา
เมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน

ทีนี้หลังจากที่นายอัจฉริยะ
ทราบเรื่องว่ามีการแจ้งคงแจ้งความ

มีความพยายามที่จะแก้ไข
แล้วก็เขียนแทรกบันทึกประจำวันย้อนหลัง

แจ้งความให้ตำรวจสอบตรวจสอบ

ทำให้ก็เลยต้องมีการค้นหาทะเบียนราช

โดยมีรองผู้กำกับเป็นผู้ลงบันทึกประจำวัน
ทั้งที่ถ้าเกิดว่าไปดูตามกฎหมายตามระเบียบของตำรวจ

และรายงานประจำวันรับแจ้งเป็นหลักฐาน
จะต้องเขียนหนึ่งเรื่องต่อหนึ่งหน้า
โดยห้ามมีการเขียนแทรกคือนี่เขาไปเขียนแทรกนะคะ
ซึ่งเป็นการพยายามที่จะสร้างพยานหลักฐานเท็จ

คุณผู้ชมฟังเสียงทนายตั้มพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ลายเซ็นเขาอะครับนะครับเป็นคนที่ไปลงบันทึกประจำวันไว้วันที่ ยี่สิบแปด
แล้วคนที่ไปลงให้เขาก็คือรองภูมิกับ

การลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเนี่ย
คนที่จะต้องลงเนี่ยก็คือเป็นร้อยเวร
กับผู้มีหน้าที่บันทึกนะครับก็คือสิบเวร
นะครับ ผู้กำกับรองผู้กำกับสืบไม่ได้เกี่ยวข้องเลย นะครับ
ไม่มีอำนาจในการไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับ
คือปกติเวลาเราไปแจ้งความหรือว่าไปลงบันทึกประจำวัน
ก็จะมีร้อยเวรประจำวันนั่งอยู่ที่โต๊ะถูกไหมคะ

แล้วเขาก็จะเป็นคนลงลายมือชื่อ
แต่ปรากฏว่ารองผู้กำกับฝ่ายสืบสวนสพบางปะอินเนี่ย

เขียนแทรกข้อความในบันทึกประจำวัน
ที่มีการแจ้งความเอาไว้ก่อนหน้านี้
ก็เลยทำให้ทนายตั้มกับพี่ท่านนี้ก็คือคุณเศรษฐะ
เข้ามาแจ้งความว่าเป็นการปลอมแปลงเอกสารหรือเปล่า
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องของเรื่องที่มันเป็นประเด็นขึ้นมา
ก็คือนายเศรษฐะบอกว่าความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้น
ระหว่างตัวเขากับคุณอัจฉริยะเนี่ยเริ่มมาจากอะไรเริ่มมาจากกรณี
เสร็จปุ๊บก็เลยพยายามที่จะไปหาข้อมูลทางทะเบียนราช
ของภรรยาของคุณพี่เศรษฐะมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์
ลักษณะคือดูหมินนะคะทำให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้รับความเดือดร้อน
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็คือคุณเศรษฐะเนี่ยเป็นเพียงลูกเพจเท่านั้น
และการกระทำของคุณอัจฉริยะก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะนำรูปแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวของภรรยา
ไปให้คนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์แบบนี้
พอเข้าใจนะ พอเข้าใจเส้นเรื่องนะ ประมาณนั้นค่ะ พอเข้าใจ ไปขุดคุยผิดคนว่างั้นแหละ
ฟังเสียงผู้เสียหายพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
มันก็มันก็ไม่ดีอะละเมิดสิทธิ์มาก
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะพนักงานสอบสวนกองกำกับการสอง
กองบังคับการปราบปรามนะคะบอกว่าก็รับเรื่องเอาไว้นะ
แล้วก็จะสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ